การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่นครหลวงเวียงจันทร์ของลาวได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
โดยผู้นำของแต่ละประเทศก็เดินทางไปถึงลาวแล้ว
ท่ามกลางรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาทางการลาวได้มีการคุมเข้มและยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยระดับสูงสุด
เพื่อเตรียมต้อนรับเหล่าผู้นำสิบประเทศอาเซียนรวมไปถึงผู้นำจากประเทศอื่น

ซึ่งการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งนี้จะหยิบยกประเด็นข้อพิพาททางทะเลจีนใต้ขึ้นมาเป็นประเด็นหลัก
รวมไปถึงประเด็นในภูมิภาคแล้วก็ประเด็นระหว่างประเทศ
โดยการประชุมสุดยอดอาเซียนในครั้งนี้จะจัดขึ้นเป็นเวลา สาม วันตั้งแต่วันนี้ถึง แปด กันยายนครับ
โดยบรรดาผู้นำประเทศต่างทยอยเดินทางไปถึงสนามบินนครหลวงเวงจันทร์ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ซึ่งผู้นำคนแรกที่เดินทางไปถึงคือสมเด็จฮุนเซ็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา
ตามมาด้วยผู้นำชาติอื่นๆ อย่างนายนาจิบราซักนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย
นายโรดิโกดูเตอร์เต้ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์
นายโจโกวิโดโดประธานาธิบดีอินโดนีเซีย
นายบารักษ์โอบามาประธานาธิบดีสหรัฐ
ซึ่งการเดินทางเยือนลาวของนายโอบามาในครั้งนี้
ยังได้มีการวางแผนการพูดคุยปรับความเข้าใจจากเหตุการณ์ในอดีต
กรณีที่กองทัพสหรัฐทิ้งระเบิดลงที่สปปลาวในช่วงสงครามเวียดนามด้วยครับ